ไปดูอีกหนึ่งอย่างที่เขาว่ากันว่าน่ากินเหมือนกัน

แต่ว่าช่วงนี้ชาบูเขาก็งดกันนะเนาะไปนั่งทานร่วมกันไม่ได้ถูกไหม

เอาแบบนี้ดูไหม ลองปรับเปลี่ยนกันดูคุณผู้ชมครับยังไง
เป็นชาบูเสียบไม้
นี่เลยไม้ละสิบบาทเอง
ชาบูเสียบไม้ครับที่เทศบาลสิบเก้าตำบลทรัพย์สมทอด
อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์

ดูปูอัดก็มีนี่มากมายหลายแบบ
แล้วนอกจากนี้ยังมีหมูม้วนผักกาด

หมูม้วนผักกาดหน้าตาเป็นยังไง
เดี๋ยวดูนี่แบบนี้

จากนี้ยังมีหมูสไลเดอร์
แล้วมีค็อกเทลเบคอนผักรวมมิตรแล้วก็โบโลน่า

ไปถามเจ้าของร้านก็คือคุณมิ้มชื่อจริงคุณวัศยาจงเจริญ
คือคุณมิ้มบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยเปิดกิจการร้านอาหารหมูกระทะบุฟเฟ่
แต่ดันมาเจอกับพิษโควิดสิบเก้าเล่นงานไง
ลูกค้านั่งทานที่ร้านไม่ได้ตอนนี้โดนหมดแหละ
กระทะชาบงชาบูอะไรที่ต้องทานร่วมกันเยอะตอนนี้ก็ต้องงดกันไปก่อนนะเนาะ
เธอเลยปิ๊งไอเดียแบบนี้ละกันคุณชิสาน้องใบตอง
เอาชาบูมาเสียบไม้ขายมันซะเลยกินใครกินมัน
แล้วเลือกเองด้วยว่าคุณชอบแบบไหนนะแบบนี้ไม้ละสิบบาทเอง
มีมากมายหลายเมนูให้เลือกสรรกันแล้วที่สำคัญกินชาบูกินซูกี้

แล้วน้ำจิ้มที่เนี่ยไม่ได้มีแค่หนึ่งอย่าง
มีถึงสามรสชาติเลือกสรรกันไปเลย
เขาบอกว่าเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดสามรสรวมกันมาให้แล้ว

เดี๋ยวไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นไม่ได้ขับไปขาย
เขาโยนมาให้เราก็ต้องเล่นกับเขาหน่อย ขอบคุณมากค่ะ

ยังไงซะเขาบอกว่าแซ่บไปถึงสวงแน่นอน
เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาจนถึงสามทุ่ม
ว่าสั้น เป็นตะกินเด้
ราดไปเลย น้ำจิ้มเขาจะมีแบบเป็นคล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้อันหนึ่ง
แล้วก็เป็นเหมือนซีฟู้ดอะเมื่อกี้เห็นเขียวหน่อย

ต้องไปลองทานดูจะได้รู้แล้วมาบอกต่อ

แล้วก็ลูกค้าเองก็ได้ทานชาบูอย่างที่ชอบและสะอาดปลอดภัยด้วย
จริงครับ ไอเดียดีเก๋กู๊ดมากทีเดียว